อาจจะเป็นคลิปที่รุนแรงหน่อยนะฮะ
ที่มีผู้หญิงเป็นรุ่นพี่ไปตบรุ่นน้อง

แล้วทีนี้แม่ของคนที่โดนตบก็เอาไปแจ้งความ
ไปดูภาพเหตุการณ์เนี่ยฮะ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

รู้สึกไม่พอใจแล้วก็จะขู่ว่าทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ก่อนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
พี่คนนี้ก็ล่อลวงให้น้องสาวออกไปพบ
แล้วก็พาพวกไปรุมตบรุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิปนี่แหละ
พร้อมกับบอกว่าตัวเขาไม่รู้เลยนะไม่รู้เรื่อง
แต่ต้นสายไปเหตุมันคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าเป็นเรื่องของลูกของเธอหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ไม่แน่ใจแต่ที่ไม่พอใจ คือคนที่ไม่เกี่ยวข้องทำไมไปช่วยกันตบล่ะ
คุณไม่ได้เป็นแม่ใครไม่ได้เป็นอะไรคุณไปตบเขาทำไม
รุมทำร้ายทำไมนะวันนี้ก็จะมีการไปแจ้งความที่สภบัวใหญ่
เพื่อไปเอาผิดคนที่ทำร้ายลูกสาวถึงที่สุดต่อไปนะฮะคือต้องแยกกันแยกกันแบบนี้ว่า
คือคนที่ไปตบเนี่ยนะ ลูกสาวของเขาเนี่ยไปกับผู้หญิงคนที่โดนตบ
แต่แม่ของคนที่โดนตบเนี่ยไม่พอใจที่ลูกเขาเนี่ยโดนตบ
แม่ก็จะพาลูกไปแจ้งความข้อหาโดนทำร้ายร่างกาย
แต่คนที่ไปตบเขาไม่พอใจที่ผู้หญิงคนนี้เอาลูกเข้าไปแล้วก็กงกลับดงกลับดึกลูกก็แค่ขวบเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไปฝากลูกเลี้ยงเอาไว้แล้วก็โกรธแทนแบบนี้นะฮะ
พูดจาคุยกันได้ก็คุยกันนะคะคุณผู้ชม